โรงเรียนสามัคคีวิทยาคารที่น่านครับคุณผู้ชมฮะ
เขาก็เลือกประธานนักเรียนกัน

ดูหน่อยซิว่ามีพรรคอะไรกันบ้างคุณผู้ชมฮะ
เหล่าผู้สมัครประธานนักเรียนแล้วก็คณะกรรมการนักเรียน
โรงเรียนสามัคคีวิทยาคารที่น่านนี่ฮะ
ยินดีต้อนรับเลยมาที่โรงเรียนแห่งนี้

น่าจะพูดนโยบายหรือเปล่าไม่แน่ใจ

เพื่อเธอนี่เด็กคืออนาคตของชาติ
แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน้องคืออนาคตของพี่ โอ้โห
พลังประชารัฐอันนี้เด็ดเลยครับ
นี่พี่เบิร์ตหรือเปล่าใจไม่ถึงพึ่งพายากหาตัวลำบากแต่อยากเป็น
เฮ้ย เหรอ เฮ้ยหาเสียงงี้เลย เออเอาเอา อันนี้พลังประชา รัฐนะ

อยากได้เงินให้ไปกู้ธนาคารแต่ถ้าอยากได้คุณภาพงานต้องเลือกพรรคก้าวไว
เฮ้ยเข้าท่าเว้ย เลือกก้าวไวยังไงก็ไม่เหมือนเดิม
พักเบอร์สี่ครับพักภูมิใจเธอดูภูมิใจเธอหน่อย
ปลดล็อกกัญชาคงไม่มีค่าถ้าเธอไม่เคยปลดล็อกหัวใจ

โซโลแกนหาเสียงไปแล้ว ฟังวาทะเด็ดหน่อยไหม
ของแคนดิเดตชิงตำแหน่งประธานนักเรียนแต่ละพรรคครับ ลองฟังฮะ
เด็กคืออนาคตของชาติ แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน้องเป็นอนาคตของพี่ ปีนี้ขอแร
สไลด์ทางโรงเรียนด้วยนะครับ ใจไม่ถึงพึ่งพายากหาตัวลำบากแต่ก็อยากเป็น ถึงไม่มีลุงแต่ก็ยังมีเรานะคะ
ถ้าอยากได้ตังค์ให้ไปกู้ธนาคาร ถ้าอยากได้คุณภาพของงานเลือกตั้งครั้งนี้โปรดเลือกพรรคก้าวไกลเบอร์สามค่ะ เลือกก้าวไกลยังไงก็ไม่เหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ ปลดล็อกกัญชาคงไม่มีค่า ถ้าเธอไม่เคยปลดล็อกหัวใจ เลือกเบอร์สี่นั่นไงพรรคภูมิใจเธอ นี่แหละครับ
เลย ปีนี้ขอแรงสไลด์ทางโรงเรียนด้วยนะครับ ทำงานกันเจ็ดวันนะคุณผู้ชม เออเออเออเออ ฮะเป็นคนดี เออ ส่วนคุณครูครับคุณครูณัฐพงษ์อะคุณครูชื่อครูณัฐพงษ์ด้วยนะเป็นครูที่รับค่ะ
ผิดชอบกิจกรรมสภานักเรียนครับของโรงเรียนแห่งนี้ก็บอกว่าเด็กๆเนี่ยเป็นคนคิดไอ

ตัวเองเลยนะ ครูไม่ได้คิดให้เลย โอ้เจ๋ง
นักเรียนเขาคิดกันเอง เขาก็อยากให้มีลักษณะเหมือนเลือก เออ

ให้ครูวิชาคอมเนี่ยช่วยออกแบบออกแบบโลโก้พรรคให้หน่อยก็อ้างอิงโล
เขาตั้งสวเข้ามาจัดการเรื่องนโยบาย
คุณผู้ชมฮะ ทำให้การเลือกตั้งประธานสภาของนักเรียนโรงเรียนปีนี้
ดูคึกคักเป็นพิเศษครับ

รอลุ้นนะถ้าเกิดว่าไปอยู่ด้วยเนี่ย
จะมีนโยบายยกเลิกทำข้อสอบเพราะทุกคำตอบคือ
โอ้โหสุดยอดจริงอะ

ทำไมถามทำไม ถามลอยๆถามลอยๆ